ข้าวแบร์จากต้นตำรับคุณยายคำเครื่องวงสารสินบ้านนาต้นจัน
อำเภอศรีสัชนาลัยจังหวัดสุโขทัยมีวัตถุดิบหลักคือแป้งข้าวเจ้า
ที่นำมาทำเป็นแผ่นแล้วตากให้อยู่ตัวก่อนนำไปซอย
และนึ่งก่อนนำไปปรุงรสเป็นข้าวแบ ส่วนอุปกรณ์ที่ใช้มีหม้อ
ฝาชีจักษานและผ้าขาวบางที่พันรอบปากหม้อ
เตาฟืน และอุปกรณ์สำคัญคือ ไม้หลาบและกระบอกไม้ไผ่
ที่ใช้คู่กันเวลาจะนำแผ่นแป้งไปตากที่ราวไม้ตากแป้ง
ซึ่งมีลักษณะคล้ายกับราวตากผ้า
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน